ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงชีวิตของคนเรา
จะมีอย่างน้อยหนึ่งช่วงที่มีเรื่องประดังประเด็นกันเข้ามา
ทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่คาดฝัน
ครอบครัวตั้งรับไม่ไหว

สำหรับครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ครับ
เขายังต่อสู้เพียงหวังว่าสักวันหนึ่ง
จะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมง
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ครอบครัวสำหรับผมก็คือทุกอย่างครับ
เพราะว่าก็มีแต่ครอบครัวคอยอยู่เคียงข้างกันตลอด
คำว่าครอบครัวนี่คือที่สุดสำหรับชีวิตของผมนะครับ
แต่ก่อนผมก็ทำงานบริษัทออฟฟิศทั่วไปครับ
ก็เลยออกจากงานมาแล้วก็เป็นพนักงานขับรถทั่วไป

วันหนึ่งรายได้ที่ผมจะต้องหาได้
ขั้นต่ำต้องได้ สองพัน ครับ
ก็คือหักหักรวมแล้วก็จะต้องเหลืออย่างน้อยๆ

ตอนนี้เราก็อยู่กันแค่สามคน
คือแม่ยายแล้วก็ลูกคนเล็ก
อาดา ซึ่งพิการ
แต่ว่าหลานนี่เขาจะอยู่กับแม่เขาครอบครัวเขา
แต่พอโรงเรียนเลิกเขาก็จะมานี่

นวดอโรมาก็คือชั่วโมงละสามร้อยห้าสิบ
นวดฝ่าเท้าชั่วโมงละร้อยห้าสิบค่ะ
แต่ก่อนเบิร์ดก็อยู่ด้วยกันที่นี่
แต่ตอนนี้เขาต้องไปทำงานไกล

ซึ่งการเดินทางของเขาก็ลำบากเนาะ
เราก็โอเคเราก็เข้าใจเขา
แต่เขาถึงเวลาว่างเขาก็จะเข้ามาหาแม่
หายายหาน้องอะไรอย่างเงี้ย

ชีวิตก็ย่ำแย่มาเรื่อย

ก็คือบ้านของผมสร้างทับเกินเข้าไปในที่

ก็คือต้องหากู้หนี้ยืมสินมา
เพื่อตัดบ้านตรงนั้น
แล้วก็ต้องต่อเติมขึ้นมาใหม่
แล้วจากนั้นก็มีโดนเพื่อนกันนะครับผม
กลายเป็นภาระที่เราต้องเพิ่มมาอีก หกเจ็ด หมื่น

ก็มีเพื่อนกันให้ไปกู้เงินนอกระบบให้เราค้ำ
กู้เงินมาทั้งหมด แปดหมื่น
เราก็เชื่อใจเพราะเห็นว่าเขาทำธุรกิจของเขา
เราได้โทรไปตามเขาเขาก็ตัดสายตัดสาย

ก็โดยประมาณ สองแสน กว่าๆครับ
แล้วก็จากนั้นก็มีช่วงที่ย่ำ
แย่พร้อมๆกันเข้ามาก็จะมี
แม่โดนรถชนครับ
วันนั้นพอดีกับข้าวตอนเย็นไม่มี
ก็กะว่าขับรถไปตลาด

รถขับช้าใช่ไหมแล้วรถมันก็ไม่ได้เยอะอะไร

นี้เราก็เราก็จะแซงขวาไป

หลังจากที่รถชนซี่โครงหักห้าซี่

ตอนนั้นต้องหยุดทำงานประมาณสองเดือน
ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่กับความทุกข์กับความเครียดตลอด
ในหัวก็จะคิดแต่ว่าทำยังไงถึงจะมีกินครบทุกมื้อไม่ติดขัด
หมดหนี้หมดสินทำยังไงเราถึงจะได้กลับมาอยู่ที่บ้านแบบมีความสุข
เป็นช่วงที่หนักมากถึงขนาดที่ว่าแบบ รายจ่ายต้นเดือนที่ต้องให้แม่
ผมก็ไม่เคยบอกแม่ว่าไม่มี
เคยหนักสุดถึงขนาดว่าโอนให้แม่แล้วเหลือแค่ติดตัวแค่สิบบาท คือแบบเข้าใจลูกอะลูกต้องหาคนเดียว
ภาระหนี้สินตั้งเยอะ
สงสารลูกมากที่สุดเลยอะ
ช่วงนั้นก็รู้สึกท้อครับ

เคยคิดที่ อยากตาย
ทำไมทุกอย่างมันถึงต้องมาอยู่ในครอบครัว

ห่วงจิตใจเขา

ห่วง ก็จะวิดีโอคอลหาเขาอะ

เรามีอะไรเราจะได้ช่วยกัน แก้ไข

หรือบางทีก็พิมพ์ตามภาษาทั่วไปครับทำอะไรอยู่
แค่แม่ตอบมาเราก็แสดงว่าเราก็โล่งใจว่าทุกคนยังโอเคอยู่
ก็ที่ห่วงที่สุดจริงก็เป็นสุขภาพของคนในบ้านทั้งหมด
ยายก็เป็นอำมพลึกครับ
ก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่ง
ตอนนี้ก็พอดีขึ้น
ในส่วนของแม่ก็จะเป็นโรคประจำตัว
แล้วก็มีน้องชายคนเล็กเป็นดาวซินโดมครับ

ความสุข ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลามาบ้าน
เราเห็นทุกคนดำเนินชีวิตอยู่ได้

เวลาเขากลับมาเขาก็มากอดมาหอม
ถามกินข้าวหรือยัง

พ่อแม่ ทุกครั้งที่ละหมาดคือวันละห้าเวลา
ให้ลูกๆทุกคนให้หลานๆให้ตัวเราเอง
รอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายไป
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งผมก็จะนำไปใช้หนี้ให้หมดครับผม
เพราะว่าพอเราไม่มีหนี้เราก็จะไม่เครียด
ถ้าเหลืออีกหน่อยก็จะไปลงทุนทำมาค้าขายครับผม
ผมก็จะทำทุกวิถีทางครับให้ครอบครัวกินดีอยู่ดีขึ้น
ต้อนรับครอบครัวของน้องเบิร์ตจากกรุงเทพมหานครครับเบิร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยายสวัสดีครับ

คุณผู้ชมที่ผ่านจุดตายมาแล้ว
วิกฤตที่มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเลยก็มาจากหนี้สิน

ตอนนั้นผมใช้รถมอไซค์ทำมาหากิน
แล้วเกิดวิกฤตที่ว่าเป็นช่วงที่เขาเลออฟพนักงานครับ
เราก็ตกงานเราก็เลยเหมือนกับว่าผ่อนไม่ไหว
เอาไปส่งต่อเพื่อนผมติดแบ็คลิสต์
แต่ด้วยความที่ว่าเราเห็นว่าเป็นเพื่อนกันมาสิบกว่าปี
เขาก็ไว้ใจได้รู้จักที่อยู่อะไรอย่างนี้ครับ

แล้วเขาก็เอามอไซค์ไปขายแล้วก็หนีหายไปเลย
แล้วหนี้ทั้งหมดของมอเตอร์ไซค์ในก้อนนี้เท่าไหร่ฮะ
มอเตอร์ไซค์เหลืออีกเจ็ดหมื่นกว่าบาทครับ
นี่คืออุทาหรณ์นะครับเพื่อน

ตอนนี้หนี้ก้อนที่สองมันเข้ามาได้ยังไงครับ
ก็คือมีเพื่อนที่เขาทำกิจการ

พอดีหาคนรู้จักแล้วค้ำให้หน่อยได้ไหม
ถึงวันครบกำหนดที่เขาจะต้องชำระ
เขาก็หายไปแล้วก็บล็อกการติดต่อทุกอย่าง
คุณได้บทเรียนอะไรจากเรื่องการเซ็นค้ำประกันนี้มั่ง?
คือบางทีเหมือนกับว่าเราก็ต้อง
จะช่วยใครเราก็ต้องประมาณตนของเราเองว่า
ถ้าเกิดเขาหนีหรือถ้าเกิดเขาไม่จ่าย
เราจะมีแรงที่จะพอทำไปรับผิดชอบไหมอะไรอย่างนี้ครับ
อยู่อีกนานไหมถึงได้มีก้อนที่สามเข้ามา
ผ่านมาอีกไม่กี่เดือนเลยครับผม
เป็นเรื่องบ้านครับ
คือที่ที่เราไปเช่าแล้วสร้างอะครับผม
เป็นที่ของคนสองคน

แต่ถึงเวลาที่ทางครอบครัวเขา

ที่ของผมก็ไปคาบเกี่ยวในที่ของอีกท่านหนึ่ง
ที่เราไม่ได้เช่าที่เขา
เขาก็มาติดต่อให้เราทุบบ้านในส่วนนั้น

หนี้ทั้งหมดสามก้อนนี้รวมแล้วคือเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองแสนกว่าครับ

คือตอนนี้ผมก็ผ่อนที่บ้านก่อนครับ
แล้วก็ติดต่อกับทางมอไซค์ว่าขอผัดผ่อนเป็นระยะระยะครับผม
ส่วนเรื่องของหนี้ที่เป็นค้ำประกันนะครับ

งั้นให้จัดการเรื่องอื่นให้หมดก่อนแล้วก็มาจัดการเรื่องของเขา
แล้วทุกวันนี้ก็คือเบิร์ตทำงานอะไรครับ

ไปเช่าน้องครับที่เป็นญาติกันก็เช่าเป็นรายวันครับ

ก็วันละห้าร้อยครับก็ไปอาศัยอยู่บ้านเขาด้วย
เพราะว่าถ้าเราจะไปส่งรถคืนแล้วเราจะต้องนั่งรถกลับมาบ้าน
จะใช้เวลาจากที่เช่ารถกลับมาบ้านประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
ผมก็เลยอยากจะเซฟเวลาตรงนั้นโดยการที่ผมก็ต้องไปอยู่ที่อื่น
ทั้งนี้และทั้งนั้นนะถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ

บอกเลยว่าเด็กคนนี้กระตันยูจริง
ถ้ายังไม่มีเลยก็ขั้นต่ำก็ห้าพันครับ
วันนั้นมีตังค์อยู่ทั้งหมด สามพันห้าร้อยสิบ บาทครับ
ผมก็เอาเท่าที่โอนได้ก็ทั้งหมด สามพันห้าร้อย
ครับก็โอนไปหมดก็เหลือติดตัวอยู่สิบบาท
ทำไมถึงโอนไปเต็มสตรีมเลยว่า สามพันห้าร้อย แล้วเก็บไว้แค่สิบบาท
ผมเห็นว่าที่บ้านอยู่กันหลายชีวิตกว่าครับ
แล้วก็ต้องกินต้องใช้มีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องใช้มากกว่าผม
นี่คือน้ำใจของเบิร์ตผู้เป็นลูก
ยอมให้ทุกคนในบ้านอิ่มแต่ตัวเองยอมอด
แม่รู้ไหมว่า เบิร์ตโอนเงินมาให้นะหมดบัญชีเลยแล้วก็เหลือติดตัวไว้แค่สิบบาท
ไม่ทราบค่ะ ถ้าแม่รู้แม่ก็คงไม่เอาของลูกหมดหรอก
แม่ก็อยากให้เขาเก็บไว้กินบ้างไว้ติดตัวเขา
วันนั้นแม่อาจจะไม่ได้พูดกับลูกคนนี้
แต่วันนี้เขาอยู่ตรงนี้แล้วแม่แม่อยากจะบอกอะไรกับเขา
วันที่เขาโอนตังค์จนหมดตัวแล้วแบบว่าเขาไม่มีที่จะกินข้าวด้วยในวันนั้น
อยากจะบอกว่าเบิร์ตเก็บตังค์ไว้บ้างก็ได้นะลูกไม่ต้องให้แม่จนหมดหรอก
อย่างน้อยๆเมย์ก็ต้องมีไว้กินข้าวเพราะเมย์ก็ต้อง เลี้ยงชีวิตตัวเองเหมือนกัน
แม่รักบาท เมื่อก่อนนะครับเห็นบอกว่าก็มีรายได้จากการนวดเหรอครับแม่
ใช่ค่ะ แผนไทยน้ำนวดน้ำมันแล้วก็นวดฝ่าเท้าค่ะก็คือเรียนมา
แล้วเดี๋ยวนี้ยังรับนวดอยู่ไหมครับ รับค่ะ
รายได้เราเป็นยังไงคะ ตอนนั้นก็โอเคอะค่ะก็แบบก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆ
แล้วทำไมอยู่อยู่ลูกค้าหายไปครับแม่ ก็ช่วงรถรถชน
ที่เราเห็นภาพเป็นภาพจริงที่เมื่อตอนเกิดเหตุ

นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิบวันครับสิบกว่าวัน
แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยทางโรงพยาบาลแจ้งมาแล้ว

ตอนนั้นก็ติดต่อกับทางโรงพยาบาลแล้วก็คุยกับแม่ว่ายอดใช้ค่าใช้จ่ายตอนนี้มันสูงนะ
ไหวที่ไปรักษาตัวที่บ้านไหมอะไรอย่างนี้ครับพอไหวไหม ครับ
แม่ก็เห็นด้วยใช่ไหมครับก็เลยต้องออกมาแล้วดูแล

ยายสุนี ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับกี่ขวบ

ก็แสดงว่าเจ็ดสิบต้น
คิดถึงเขามากไหมเวลาเขาไม่อยู่
ก็เป็นหัวใจของยายแหละ
เวลามาเบิร์ตเขาไปอยู่ข้างนอกบ้านอย่างนี้เวลากลับมาบ้านมาเจอกันอย่างนี้ทำยังไงกัน

เบิร์ตถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาแล้วถ้าไม่หอมเขางอนไหม?
มีงอนครับนั่งนิ่งไม่พูดสักพักหนึ่ง
แล้วหลานโตเป็นนุ่มขนาดนี้แล้วเนี่ย
ถ้าเกิดเขาไปมีมงมีเมียแล้วทำไงห่วงไหมเนี่ย
มียเขาด้วย ห่วง
ตารางข้างหนึ่งขอให้พระเจ้าคุ้มครองเขา

เป็นลูกของแม่ครับเป็นน้องชายคนเล็ก
เขาจะ สื่อสารลำบากนิดนึงครับแล้วก็เคยมีเป็นโรคลมชัก
อะไรอะไรโอ้ยรักแม่
อืมอ๋อซ้อนั่นนะเราเนี่ย

ฮาได้ยินเพลงแล้วฮาจะเต้นเหรอครับ

ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด

มีศักดิ์เป็นหลานของแม่อีท

และลุงเบิร์ตไหมลูก หนูรักยายแล้วก็เป็นห่วงลุงเบิร์ตค่ะ
ในวันที่ท้อที่สุดที่เราหมดแล้วกำลังใจ

ทำยังไงถึงได้ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้

แล้วเราก็ต้องมาสู้กันต่อแบบนี้แหละ

เป้าหมายในวันนี้ครับที่มาเกมต่อชีวิตเนี่ย
ถ้าได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งเบิร์ตคิดว่าจะนำเงินไปทำอะไรครับ
จะนำไปใช้หนี้ครับให้หมดเลยครับผม

ก็คือทำควบคู่ไปกับขับรถ

ในวันที่ชีวิตของเราถูกเคราะห์ซ้ำกรรมซัด

คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้เราลุกขึ้นต่อสู้ได้
แค่เสียงจากแม่เพียงคำเดียวสามารถเป็นน้ำมนต์
ปลุกทุกเรี่ยวแรงที่เรามีอยู่ให้สู้เพื่อแม่ได้อีกครั้ง
มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องเบิร์ตและครอบครัวนะครับ

เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ยำมะม่วงจำนวนสิบสี่จาน
ภายในเวลาสามนาทีครับ